เรื่องของการลงสมัครรับเลือกตั้งของผู้ว่าที่สสทุกๆคนนี่แหละเมื่อวานนี้เนี่ย

คือเป็นอีกหนึ่งเวทีที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร
เราเชิญหกพักการเมืองมาร่วมพูดคุยแสดงวิสัยทัศน์กัน
เกี่ยวกับเรื่องของใครจะโดนใจ
ใครจะมีนโยบายโดนใจคนภาคกลางและภาคตะวันออกบ้าง
ใช่ค่ะเข้มข้นดุเดือดมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะมีการแสดงความคิดเห็นกรณีที่สารรัฐธรรมนูล

แต่ละพักก็มีการแสดงวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันไปเข้มข้นดูเดือดนะคะ

จะได้มันยากเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ไปไม่ได้เขาก็เลยออกไปตั้งพักใหม่มี
โอกาสได้มากกว่ามันมันมันไม่ใช่ว่าเป็นพักพี่พักน้องอะไรมันเป็น
แค่ดูตามระเบียบที่มี และจะทำอย่างไรเพื่อปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์มันก็
มันก็จะมีคนที่เราคุ้นเคยไปอยู่ไทยรักษาชาติ
ถ้าเกิดชนะได้คะแนนมาอนาคตก็อาจจะมาร่วมกัน
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้การันตีว่าเขาจะได้
ถ้าไม่ได้ก็ร่วมกับคนอื่นเพราะฉะนั้นในมิติแรกเนี่ยก็ต้องเรียนว่า
เพื่อไทยไทยรักษาชาติก็เป็นอิสระต่อกัน
แต่อนาคตก็อาจจะมาจับมือกันเพราะก็เป็นคนที่คุ้นเคยกันอยู่
แต่ณขณะนี้เมื่อไม่มีไทยรักษาชาติแล้วเนี่ย
ยุทธศาสตร์ต่างในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ของพักเพื่อไทยต้องเปลี่ยนไป

ณจุดนี้เราก็ลุยอีกสองอาทิตย์ถึงเลือกตั้ง
เราก็เปรี้ยวเพราะว่ามีเหตุผลที่จะต้องเปรี้ยว

ถามว่าทำไปทำไม
ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบนี้

ก็เพราะว่าที่ผ่านมาไม่มีพักไหน

พูดกันแต่ผิวๆเปลือกนอกแก้ปัญหาทีละจุด

แต่การแก้ปัญหาทีละจุดพิสูจน์แล้ว
ว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาประเทศมันหยุดนิ่งอยู่กับที่

มันไม่พอแล้วกับการทายาที่ผิวนอก
มันต้องฉีดยาแล้วแก้ปัญหาทั้งระบบ
ต่อให้มีการยุบพรรคจริง

ยุบไป ยุบไปแล้วช่วยอะไรหรือไม่

มันก็พิสูจน์แล้วว่ายุบไปแล้วไม่ช่วยอะไร

มีคนไปยื่นยุบพักเพื่อไทยแล้วเรียบร้อยนะคะ

ในคดีความที่คุณหญิงสุดารัฐไปปราศัยที่เลย

ก็สองธันวาสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด

ถามพี่สิครับนะครับฉะนั้นอ๋อโดน
โดนหลังตอนนั้นโดนพร้อมกับพลังประชาชน

ฉะนั้นวันนี้เนี่ยหายไปหนึ่งพัก

แล้วก็บางเขตเนี่ยมีผู้สมัครถึง สี่สิบห้าสิบ คน

แนวทางการหาเสียงหรือการดำเนินการ

ของทุกพักเนี่ยทุกคนก็ยังเดินหน้าเต็มที่อยู่

ขั้นตอนในการดำเนินการขั้นตอนของกฎหมาย

สสหรือสวนั้นเนี่ยมันมีความสลับ

ก็เป็นสิ่งที่พักการเมืองและฝ่ายกฎหมาย
ของทุกพักเนี่ยต้องระวังให้ดีว่า

บางทีมันซ่อนเอาไว้บางทีมัน
แอบอยู่ตรงนั้นนิดบางทีมันแอบอยู่ตรงนี้หน่อย

มาดูซ้อนกันเพื่อไม่ให้เกิด

ในฐานะที่เคยโดนยุบมาแล้วก็ครั้งนี้

ศึกษาข้อจำกัดให้ดี

ผมขอแสดงความ

แล้วก็เสียดายพักการเมืองที่เกิดขึ้นใหม่
แล้วก็คิดว่ามีแนวทางที่ดีแต่ว่า

ต้องเคารพกระบวนการยุติธรรมนะครับ

ไม่ได้หมายความว่าเป็นสารรัฐมนุนอย่างเดียว
ทุกขั้นตอนของกระบวนการยุทธรรมเนี่ย

แต่เราจะไปฝืนกระบวนการยุติธรรมไม่ได้นะครับ

เราก็รู้ว่าเป้าหมายหลักของเราเนี่ย

เราสู้กันมารอทนมา

ในที่สุดเราก็รู้ว่าวันที่ยี่สิบสี่มีนา
เราก็จะมีโอกาสที่จะกลับเข้าสู่

เพราะฉะนั้นวันนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ย

แต่ว่าทุกอย่างมันก็เปิดเกิดขึ้น
ตามวิถีที่มันมันต้องเกิดนะครับ

แต่ในที่สุดผมว่าพวกเราที่เหลือนี่แหละ
จะต้องร่วมกันประคับประคองนะครับ
บนพื้นฐานที่ไทยรักษาชาติถูกยุบเนี่ย
มันไม่ใช่อยู่ดีที่ไทยรักษาชาติกำลังหาเสียงอยู่
แล้วสารไปยุบพักไทยรักษาชาติ
แต่มันมีเหตุการณ์ที่ทุกคนเห็นว่ามันคืออะไร

นำไปสู่ใช้หลักกฎหมาย

หรือถ้าไม่มีคนร้องศาลก็เห็นเองก็หยิบ
ขึ้นไปพิจารณา พอไปสู่ขั้นตอนการพิจารณาศาลก็ตัดสินเมื่อวานนี้ว่าต้องยุบพรรค
ส่วนคนที่จะไปร้องเพื่อไทยร้องอนาคตใหม่ผมก็คิดว่า คนร้องก็เป็นสิทธิ์
แต่ร้องแล้วมีน้ำหนักหรือไม่เนี่ยสังคมก็ดูอยู่
แล้วผมก็เข้าใจได้ว่าเวลากระบวนการยุทธรรมดำเนินการกับพรรคการเมืองไหนเนี่ย
รู้สึกพักการเมืองนั้นจะมีคะแนนนิยมเพิ่มขึ้น
ผมก็รู้สึกได้ว่า ผมผมรู้สึกผมรู้สึกว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ อยู่แล้วไม่มีประโยชน์แล้ว
แต่ถ้าเกิดทำผิดแล้วไม่ดำเนินการก็ละเว้นอีก

ผมว่าหัวใจมันคือคำว่ายุติธรรมนะครับ
ไม่ใช่กระบวนการศาลนะกระบวนการศาลเราต้องต้องเคารพ
แต่กระบวนการก่อนจะถึงศาลผมว่าก็มีอีกหลายเรื่องซึ่งมันค้างอยู่
ความจริงแล้วเนี่ยครับเราจะเอาบรรทัศน์ที่เคยยุบ
พรรคไทยรักไทยพลังประชาชนชาติไทยของท่าน
กับกรณีเมื่อวานเนี่ยอาจจะไม่ใช่
อาจจะเป็นกรณีที่แตกต่างกัน บริบทมันต่างกัน
สิ่งที่ผมเห็นสำคัญที่สุดเมื่อ
หลังจากที่เราได้ยินได้ฟังเรื่องของการเมือง

ผมว่าเมื่อวานสิ่งที่สารท่านตัดสินเนี่ย
อาจจะกำลังบอกเรื่องบริบท การเมืองแบบไทย
ซึ่งแตกต่างจากที่อื่นซึ่งซึ่งจะถูกจะผิดไม่ทราบ
แต่ผมว่านั่นคือกำลังวางสิ่งที่เกิดขึ้นว่า
การเมืองในประเทศไทย มันควรจะต้องเป็นแบบไหน
ถามผมว่ารัฐมนูลนี้เป็นยังไงนะครับ
โอ้โหมันสลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน

ตกหลุมนั่นตกหลุมนี่อันนี้ข้อที่หนึ่งฮะ
อันที่สองตอนโหวต มันก็มีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
แต่จะบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ มันก็ออกมาเป็นรัฐมนูล
ถ้าเราบอกว่าเราเป็นนักประชาธิปไตย

รัฐมนูลนี้ได้ผ่านประชามติ
จะผ่านโดยอะไรก็แล้วแต่ความหมายก็คือผ่านประชามติ
นี่คือข้อแรกที่ต้องตระหนักนะ

ถ้าคุณไม่ชอบอย่างหนึ่งไม่ลงเลือกตั้งครับ
หรือไม่ชอบแต่ก็ลงเลือกตั้ง

เพราะบอกว่ารัฐมนูลนี้มีปัญหา
แล้วเมื่อเข้าไปทำแล้วเนี่ยมันก็จะมีปัญหาจริงหรือเปล่า

เรื่องการแก้มันต้องตามมาโดยอัตโนมัติ
เท่าที่เหลืออยู่ก็ดูแลตัวเองให้ดี

อันนี้พูดตรงๆรวมทั้งพิธีกรทั้งสองท่านด้วย